มีเหตุการณ์น่าเศร้าสลดรันทดใจเกิดขึ้นที่บุรีลำ
ชาวบ้านนี้ถึงขั้นว่าผู้ต้องหาเนี่ยประหารชีวิตเถอะ
ผู้ต้องหาเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีคุณเข็มมาสอน
ไปก่อเหตุฆ่าข่มขืนคุณยายซึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
โอ้โหแล้วเขาก็อ้างว่าเขาไม่ได้ข่มขืน
เขาบอกตั้งใจจะไปชิงทรัพย์แต่คุณยายตื่นขึ้นมาพอดีก็เลยฆ่า
แต่ตำรวจบอกร่องรอยหลักฐานนี่โอ้โหมันมันมีหลักฐานชัดเจนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตำบลพรสำรานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายแล้วก็ใบหน้าหลายแห่ง
มีเชือกไนลอนพาดอยู่ที่บริเวณลำคอ
แล้วก็ยังมีร่องรอยคล้ายถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ก็ต้องนำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับตอนนี้รอผลอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปีได้หนึ่งคน
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ อยู่หมู่บ้านเดียวกับคุณยายเลย
หลบอยู่ป่าอ้อยท้ายหมู่บ้าน
ต้องสงสัยก็เลยคุมตัวมาสอบปากคำนะครับอยู่ในท้องที่สพคูเมือง
ที่สุดแล้วชายวัยสิบเจ็ดปีคนนี้รับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุฆ่าคุณยายจริง
โดยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนฮะอยู่ในบ้านถัดจากบ้านคุณยายไปสองหลังเองคุณเขียนมาสอน
แล้วก็แยกย้ายกันพอเลิกวงเล่าแล้วตนก็แอบมาที่บ้านคุณยายใช้มีดงัดเข้าประตูหลังบ้านหวังจะเข้าไปชิงทรัพย์
ตอนนั้นคุณยายนอนหลับอยู่เกิดรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็เลยทำร้ายร่างกายด้วยการชกต่อยคุณยายเข้าไป
แล้วก็ใช้มือบีบคอจนคุณยายเสียชีวิตแล้วก็หยิบเงินไปสองพันกว่าบาทหลบหนีไปแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนนะฮะ
ตำรวจก็คุมตัวไปแล้วนะครับตอนนี้ส่งสถานพินิจเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรำไปแล้วแจ้งสามข้อหาคือ
ชิงทรัพย์บุกรุกเคหสถานในยามวิการแล้วก็เสพยาบ้าส่วนข้อหาข่มขืนยังต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนบรรยากาศงานศพของคุณยายวัย เจ็ดสิบสาม นะคะ ก็โศกเศร้าค่ะ มีญาติพี่น้องเพื่อนบ้านที่รู้ข่าวก็เดินทางไป ก็จับกลุ่มพูดคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าพฤติการของคนร้ายเนี่ยโอ้โห
มันโหดเยี่ยมจริงทำได้แม้กระทั่งคนแก่ที่เขาไม่มีทางสู้อายุเจ็ดสิบสาม

เดี๋ยวแบบโดนโทษเบาอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าข้อหานักเขาก็ให้ขึ้นสารผู้ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะถ้าพฤติการโหดเยี่ยมอะค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกเจษฤทธิ์แพ่งศรีศาล
ผู้กำกับการสพคูเมืองก็ลงพื้นที่นะคะ
อย่างที่เห็นก็คือไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุเพิ่มเติม
ก็เก็บหลักฐานเพิ่มเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีค่ะ
ครับ น่าสงสารคุณยายนะฮะ